จระเข้มาแล้วนะ ส่องดิส่อง
น่ากลัว จับไม้ไว้ นี่ดูอีอ้วนทำดิ เอ้ยอ้วน

มันว่ายน้ำได้แย่
แกล้งมึงเชื่อดิ
ว่าจะทำไม ว่าตัว

ยาก มันทำความเดือดร้อนคนอื่นไง

แรงพัด โคตรแรง เดี๋ยว กูว่าไปยันนู่นเนี่ย เฝ้าไปดู

ตึง เอ้าใครจะไปเชื่อ
น่าจะปอตึง ได้ยินคำว่าที่บอกว่าปล่อยเลย ปล่อยมันเลยให้มัน

สองทุ่มอะ เขาบอกว่าลงไปเล่นน้ำ เขาว่าลงไปเล่นน้ำ

แต่คนอื่นแจ้งว่า

เขาว่าไอ้สุฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย

ถ้ากรณีฆ่าตัวตายเนี่ย

แล้วคนก็ถ่ายคลิปดูกันหัวเราะกันเต็ม

ในนั้นเนี่ย แม่เห็นแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ

ถ้าเห็นลูกร้องขนาดนั้นนะ

รถมาก็เหมือนจะเหยียบเขาอะ
ก็คือ ให้เขาอะ

แล้วตรงตีนสะพานนั่นแหละค่ะ น้องก็อยู่ตรงนั้น

แล้วตอนนี้เหมือนเขากลิ้งร่วงลงไปค่ะ

พวกหนูอะเอาไม้กวาดอันที่ ยื่นไปให้เขาดึงอะค่ะ ให้เขาดึงขึ้นมาเอาไม้กวาดอันนั้นอะไปกวาดเศษขวดออกเพราะว่าคนที่ผ่านไปผ่าน
มาเขาขี่รถเหยียบค่ะ หนูก็เลยเออไปกวาดออก

มายื่นลงไปให้เขา
แล้วเขาให้เขาดึงเหมือนเขาจะจับนั่นแหละค่ะ

แล้วน้องก็หงายท้อง

เออเขาก็ไม่ขึ้น พยายาม อ๋อ

แล้วคราวนี้เขาก็ว่ายใต้ลอดใต้สะพานไป

ตะโกนว่าตะโกนว่าเหมือนเขาจะจมจริงๆ

แล้วตอนเนี้ยเขาก็มาเกาะ เกาะตรงต้นสโหน อ่า
ตรงที่เห็นตอนถ่ายคลิปนั่นแหละค่ะก่อนหน้าค่ะ

อย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าแกล้งพวกหนูอะ แกล้งแกล้ง

เขาก็ทำแบบว่าทำท่าจมน้ำอยู่ตลอด

แต่ไม่คิดว่าน้ำมันจะพัดเข้าไปถึงนั่น
ช่วยอะค่ะ คือช่วยขึ้นมาแล้วเหมือนตอนที่เขาจะใช่ นี่
จมหนูก็ตะโกนเรียกแล้วตอนเนี้ยก็ให้น้อง
น้องคนเนี้ยก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะคะ คือให้น้อง คนเนี้ยขึ้นไปตามพ่อเลี้ยงเขา แล้วพ่อเลี้ยงเขาอะ พูด พ่อเลี้ยงเขาก็พูดว่า ปล่อยให้จมน้ำตายไปเลย พูดอย่าง นี้ เขาไม่มา ไม่มีใครมาเลยญาติเขาอะแล้ว พวกหนู ก็ยืนเฝ้าจนแบบว่าแบบ ไปตามพ่อได้ เนี่ยผมเป็นคนให้ บอกให้ไป ตาม ใช่ เขา ไม่มา ไม่มี ใคร

เพราะว่าเราไม่ได้เจตนาที่แบบว่าไม่ดีเลย